ซาเล้งเก็บขยะฝ่ายหนึ่งหกสิบ ครับ

โอ้โหอายุเยอะทั้งคู่นะ

มึงข้ามเขตมาเหรอ?

ตำรวจสพเมืองตราดครับรับแจ้งเหตุ
คนเก็บขยะทะเลาะกันหน้าโรงเรียนอนุบาลเมืองตราด
ไปตรวจสอบพบนะครับคนขี่ซาเล้งนะฮะสองคน
เถียงกันอยู่ครับคุณผู้ชมครับ
มันไม่ให้ผมเก็บ ทำไมอะ มันไม่รู้ไปถามเขาดูดิ
คู่กรณีอยู่ที่เกิดเหตุแล้ว เราไปที่

ทำไมยังไง ขอเนี่ยผมไม่ได้เกี่ยวเลยผมขอของเกี่ยวของ ล้วงของ ไปเลยยึดไปเลย เดี๋ยวเขา เขาคว้ามีด เขาคว้ามีดมานะ ไม่มีมีดอะ นู่นน่ะนู่นน่ะ ในกระบะ เถียงกัน

ถามคนนี้ทีจนได้ความว่า
ก่อนหน้านี้นายสมศักดิ์กันประตูยอดอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี

อ่าถูกสุรัตน์กิติคมเวศอายุหกสิบอีกคนนึง

ขณะที่นายสมศักดิ์เก็บขยะอยู่หน้าโรงเรียน
แล้วก็กระโดดถีบปั้งเข้าไปทีนึง

แล้วก็เอาเงื้อตะขอ

จนมีคนตะโกนห้ามนายสุรัตน์ก็เลยขี่รถหนีไป
สุรัตน์มาเล่าบอกโอ้โหฟังผมก่อนฟังผมก่อน
เลยผมเนี่ยเก็บขยะจุดนี้มาหลายปีแล้วนะ
เก็บขยะจุดนี้มาหลายปีแล้วนะ

คุณดอมคุณน้ำแข็งเขาจะไม่เก็บทับเส้นทางกัน

แม่กู้ภัยคุณยังอ่านข่าว
ทับทางตีกันเลยผมคนเก็บขยะ

นะแต่นายสมศักดิ์เนี่ยมักจะมาแอบเก็บขยะเนี่ย

มาเจอคนนี้ผมโมโหผมขึ้นเนี่ยผมขึ้นเนี่ย
นะเลยกระโดดถีบไปแต่เมื่อกี้โอ๊ย
คุณเบิร์ตคุณก็พูดเกินไปผมไม่ได้ใช้ตะขอเกี่ยวขยะเลย

นางสาววรินดาชัยราชอายุสี่สิบเอ็ดปีครับ
พลเมืองดีเล่าบอกว่านี่ฉันเห็นกับตา
มาถึงปั๊บเห็นสมศักดิ์ถูกถีบติดถังขยะไปแล้ว

เอาตะขอเกี่ยวขยันฟันอยู่แล้ว
ลองฟังเธอบ้าง
ตอนที่พี่เห็นว่าแกโดนถีบติดถังขยะแล้ว
เพราะว่าพี่จะเข้ามารับลูกที่แข่งบอล
แล้วทีนี้พอพี่ก็ไม่ได้ยินว่าเขาสนทนากันว่าไง
คิดว่าเขาเล่นกันแล้วอีกสักพักนึง
หันไปดูอีกทีนึงเขาจะเอาของอะ
ขอที่เกี่ยวขยะมาฟันมามาเฉาะลุงอะ
พี่ก็เลยร้อง
เขาก็เลยขี่รถหนีไป

คุยตรงนี้ไม่รู้เรื่องเหรอไปโรงพักดิ

นะครับก็ดูจะดูจะพอจะฟังลงบ้างพอมาถึงโรงพัก
ก็กำชับยานะตำรวจบอกยา

กันแบบนี้อีกนะนี่แหละครับ